ร้านที่ดิฉันจะพาไปกินวันนี้ตลอดไปข้างนอกเลย
ไปแสวงหาร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านนี้
เพราะว่าเจ้าของร้านเองก็อินดี้
มีความเก๋มีความแปลกสูตร

ไม่ใช่ใส่สูตรหมายถึงสูตรในการทำอาหาร

ที่นิยมทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ
แต่คุณผู้ชมที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ของดีของช็อปเท่านั้นนะคะ
ยังมีของกินอร่อยอย่างก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วย

ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สุดอินดี้ร้านนี้เป็นฝีมือของคุณโอ๊ต
สุพัฒน์พงศ์กุลชนะรงค์หรือเชฟโอ๊ตค่ะ
เชฟร่างหมีที่ไว้เคราวสุดเท่เป็นเอกลักษณ์
เขาได้ปลุกกระแสคั่วไก่สไตล์ใหม่ในแบบฉบับของตัวเอง

แต่สูตรเด็ดเคล็ดลับคืออะไรไปคุยกับเชฟโอ๊ตกันเลยค่ะ
เชฟโอ๊ตเอาอาหารมาฝากเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

อาหารมาฝากนะ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันคือเมนูคั่วไก่หลากหลายสูตรมากเลย
ถามถึงความพิเศษของคั่วไก่ร้านนี้ค่ะ พิเศษยังไงคะ เอ่อ
ไก่ร้านผมนะครับความพิเศษมันจริงไม่ได้พิเศษอะไรมาก
มันยังคงมีความเป็นคั่วไก่ดั้งเดิมอยู่ เพียงแค่ว่าเรามาประยุกต์และเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบนิดหน่อย

วัตถุดิบนะฮะก็คือเส้นที่ตอนนี้เราผมติดต่อเส้นสด
ผักเราก็ติดต่อจากเกษตรกรโดยตรง

ผมดิวกับคุณลุงเจือที่ปากน้ำปราณครับเป็นเจ้าของธนาคารปูครับ
โอ้โห เหมามาที่นี่เลย
ยกมานี่เลยครับ คืออยากสร้างอาอาหารเพื่อสุขภาพในราคา ห้าสิบ บาท
เริ่มต้น ห้าสิบ บาทก็กินกันได้ คือร้านผมไม่ได้เปิดเพื่อ business จ๋า
แต่เราเปิดเพื่อตอบโจทย์ตัวเราเองด้วยหนึ่งแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรด้วย
คือคิดดีทำดีเดี๋ยวมันก็ได้ดี
ความพิเศษของมันอีกอันหนึ่งก็คือหน้าตาไม่ค่อยเหมือนคั่วไก่ยุคเก่าๆแล้ว

เอาอย่างนี้ใครมาที่นี่แล้วไม่สั่งเมนูนี้พลาดแน่ๆคืออะไร อ่า
เป็นคั่วไก่คั่วเสร็จแล้วห่อไข่
เมนูนี้คืออะไรคะที่ว่าพิเศษ อันนี้ที่พิเศ
นะครับที่ต้องสั่งคือเป็นไข่อบเส้นกรอบนะฮะ
จะมีทั้งไก่แล้วก็เป็นรวมมิตรทะเล
ตัวเส้นกรอบเราเนี่ยจะรีดน้ำมันให้มากที่สุดเท่าที่จะรีดออกได้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะก็เป็นเกาเหลาครับค่ะ

มันจะเด็ดตรงที่ความเป็นพริกเกลือของร้าน
ใช่ครับเราทำเองเราใช้ herb บ้านๆ herb ไทย

ฟังแบบนี้แล้วก็ต้องขอพิสูจน์หน่อยเถอะ ได้
ยินดีครับพี่นิว ไอ้เคราเชฟโอ๊ตเนี่ยเด็ดสมล่ำลือหรือเปล่า?
ความรู้สึกเราว่าถ้ากินเส้น

ดูได้มันไม่มีน้ำมัน เราจะรีดจนแห้ง ให้มากที่สุด อืม
ร้านอยู่ไหนบอกพี่กัดหน่อยสิคะ

จะขอดื่มด่ำความอร่อยของเมนู คั่วไก่หลากหลายเมนูกันไปก่อนนะคะคุณผู้ชมไว้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ โย่ ได้ครับ ครับ โย่ นี่

เชฟแบบอินดี้อินดี้แนวหน่อย
มีคราวมีสไตล์มีสไตล์

เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มาก
ผู้หญิงเราก็ต้องคำนึงว่าเวลาทานอาหารอะไรมันต้องแบบดีด้วย

บอกเลยน้องใบตองพอลีดไปหมดแล้วเนี่ย
ทานแล้วมันไม่ใช่รีดน้ำมันออกไปอย่างนั้นสิ
ให้มันแบบว่าเป็นอาหารที่สุขภาพมากที่สุด